กินล้างบาง เฮ้ยเยอะ
เดี๋ยวเฮ้ย วันนี้เรามาย่านภาษีเจริญครับผมวันนี้ ไม่ได้โม้อ้ำ
ตัวเนี้ยเป็นมันกุ้ง ใช่ใช่ ไม่ต้องสามารถหรอก สามารถคลุกกับข้าวได้ อืม
สมรักก็คุกได้สมรักก็คุกได้สมรักก็คุกได้นี่ไม่ได้โม้นะ วันนี้เรา
ก็มาอยู่กันที่เขตภาษีเจริญ โอ้โห แค่ฟังชื่อเขต พิธีกรอย่างเจ้าแซกก็น่าจะเจริญอาหารขึ้นมาแล้วนั่นเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าแขกรับเชิญจะถูกปากถูกใจกับร้านอาหารทั้งสามร้านที่แซกเตรียมไว้ให้หรือเปล่า
รีบไปดูกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
โอ้โหเฮ้ยไอ้นม ไอ้นม เดินแค่นี้ใส่นวมมาด้วย ดูในชุดอะไรเนี่ย ชุดนี้อย่าง
ช่างทาสีอย่างกับช่างทาสี มีปัญหาไอ้ลุงฮะ แต่แล้วไม่ เอ้ยพูดอย่างนี้ได้ไง
เดี๋ยวเฮ้ย เอ้าไอ้บ้านสวัสดีเว้ยสวัสดีครับ โอ้ บักบักแซก

บ่เนี่ยใส่บังดิ แม่นครับ ป้าเหรอโอ้โหมึงเหรอ เออ ผมเองผมเองครับ

กินล่างบางได้ครับอย่าบอกนี่คือใส่นวมมาเนี่ย

เรียกผู้เฒ่าเลยนะครับ ผู้ใดอะมาบอกกูวะ ผู้ใดเฒ่า
เมื่อกี้เพิ่นแซวผมไหมครับ มันไปใส่ว่าวันมือหลังบ่ต้อง
ไปแล้วบ่ครับ ครับผมอย่าอย่าบอกด้วยว่าเออมื้อหลังมีหยังบอกเฮา
เป็นแขกรับเชิญของผมอะแม่นบ่ อะครับผม เออใช่ครับเออ
เป็นแขกรับเชิญ เอาเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับถอดน่วมกับผมก่อนถอดน่วมกับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้
นะครับพี่บาสสมรักคำสิงห์ครับสวัสดี ครับสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมเดินทางมาได้ไสนะครับ
มาแต่บ้าน มาแต่บ้าน เอ่อ ครับผม มาแต่บ้าน
บ้านอยู่แถวแถวเมืองทอง อ๋อเมืองทองนะครับผม และอีกเช่นเคยครับ
ท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป ตะเวนนะครับผมหาร้านอาหารที่
ดังเด็ดและก็โดนนะครับวันนี้เรามาย่านภาษีเจริญครับ
ผมวันนี้วันนี้พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วบางไซล้านไซที่ว่าเด็ด พร้อมครับ
ใน กิน แล้ววันนี้นะครับผมนัดพี่บาสนะครับ กินล้างบาง
บรรยากาศดีมากเลยครับเป็น สวนเลยนะครับ อ่า
ร้านนี้นะครับบอกได้เลยว่าอาหารโดนใจแน่นอนครับผมพร้อมแล้วไปกันเลยครับ

แม่เกือบมีมวยคู่เอกในรายการของเราแล้วสินะครับโอ้โห
ไม่รู้ว่าวันนี้แซคจะโดนไปกี่หมัดเอ้ยจะกินอาหารในร้านชายสมัย
คาเฟ่สองสี่เก้าแปดบางกอกไปกี่อย่างเพราะร้านนี้เขามีเมนูอาหารเพียบ
จนเลือกไม่ถูกเลยทีเดียวโอ้โหทั้งของขาวของหวาน
แถมบรรยากาศก็สวยงามร่มรื่นถ้าใครมาร้านนี้
ต้องมีรูปกลับไปอวดเพื่อนแน่เลยครับ
สวัสดีค่ะ การนะคะจากร้านชายสมัยคาเฟ่ สองสี่เก้าแปด บางกอกค่ะ
ที่นี่นะคะก็จะเป็นเหมือนจุดพักผ่อนของคนกรุงเทพนะคะ เป็นคาเฟ่ในร่องสวน
เราใช้ธรรมชาตินะคะเข้ามาเพื่อที่จะให้คนกรุงเทพเนี่ยได้มีจุดพักผ่อน
สำหรับร้านของเราเนี่ยอาหารนะคะก็จะหลากหลายแต่ว่าที่หลักๆก็จะมีอาหารไทย
แล้วก็มีอาหารแนวตะวันตกนะคะ ที่มาของชายสมัย สองสี่เก้าแปด คือคุณพ่อค่ะ ตัดผ้านะคะ
ชื่อร้านชายสมัยและเปิดในปี สองสี่เก้าแปด ค่ะ
ทีนี้พอเรามาทำธุรกิจเป็นตัวคาเฟ่เนี่ยแล้วเราใช้บ้านเดิมอะค่ะที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เราก็เลยทอดต่อจากธุรกิจของความเป็น tailor ค่ะมาสู่การเป็นคาเฟ่
ชายสมัยคาเฟ่ สองสี่เก้าแปด บางกอก อร่อยเฉียบ
โอ้โห เป็นยังไงครับพี่บัสอืม

มาที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าครับกับทอดมันกุ้งหน้าสาหร่ายครับผม

เมนูทอดมันกุ้งหน้าสาหร่ายนะครับ

เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาชอบ

วันหนึ่งเขาเลยมาคิดคิดคิด เอาชอบทั้งคู่เออ

คือเฉพาะเฉพาะตัวทอดมันตัวอาหารเนี่ย ก็แปลกกว่าที่อื่นนะครับ
เพราะว่าปกติร้านอื่นเวลาเราไปสั่งทอดมันกุ้งเนี่ยก็ก็เป็นวงกลมเลยไม่มีหน้านะครับ
นี่ก็เขามา แต่นี่นะครับมันจะมีแบบความนุ่มของเนื้อ ของมันกุ้งครับผม ใช่
และจะมีความกรุบกรอบของ สาหร่ายครับผม สาหร่ายอ้าว
ส่วนเนื้อกุ้งนะครับผมก็จะมีความแบบว่า นุ่มๆนะครับ
เพราะเขาบอกว่ามีส่วนผสมของเนื้อหมูนะครับผม
เป็นสูตรเฉพาะตัวเพื่อให้ความกลมกล่อมสำหรับอาหาร
อ่าก็รู้นี่ทำไมไม่พูดอะ
ถ้าพี่พูดไปก็หาว่าพี่โม้อีก เออ

เดี๋ยวไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ผมครับ

แกงคั่วหอยขมเมนูที่คัดหอยอย่างดี
สดใหม่ทุกวันล้างสะอาดดับกลิ่น

ตัวพริกแกงเป็นสูตรจากทางร้าน
โดยนำเครื่องแกงมาคั่วให้หอม
ปรุงรสให้เหมาะกับรสชาติของคนกรุงเทพ
ซึ่งจะใช้กะทิล้วนไม่ผสมน้ำ
แกงจึงมีความเข้มข้น

จุดเด่นนะครับก็จะมีเนื้อของมะพร้าวอ่อนอยู่ด้วยนะครับผมอ่า
เนื้อมะพร้าวน้ำหอมสดๆครับผม

เอาเป็นความแปลกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จากทะเล ตัวใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วก็พอพอกินกุ้งเข้าไปปุ๊บเนี่ย
มันก็ได้กลิ่นมะพร้าวเลย เดี๋ยวเมนูต่อไปนะครับเดี๋ยวมา
ตัดเลี่ยนจังหน่อยตัดเผ็ดจังหน่อย นะครับผมกับอันนี้เลย
ชุดผักหลนปูกันเลยดีกว่านี โอ้ยอันนี้ก็จะมีหลายเอ้ยนี่ไง อืม่
นี่ นี่เพลงนี้ เนี่ยอยู่อยู่บ้านนาดีๆเห็นไหม นี่ไง ปู ครับ
เหมือนกันเนี่ยตอนตอนอยู่บ้านนาเรียก เรียกปน พอเข้าในกรุง ดี ครับ
ปุ๊บเรียก หลน เอางง หลน กูไม่ได้ขาเอาตัวมันไปไหนวะ
ปูไม่ได้ขาวตัวมันไปไหนวะ ตัวตัวตัวเขาก็มาโหลนให้เรากินนี่แหละครับผม
พี่บาทครับรู้ไหมครับว่าสูตรนี้ได้มาจากไหนครับ
เอามาทำหล่นปูเลยนะเนี่ย หลังจากที่อาหารไทย ครับ
มาหลายชุดแล้วนี่ขอไปฝรั่งบ้าง นี่เลยฝรั่ง เอา
ฝรั่งก็มีนะครับนี่สปาเก็ตตี้ผัดชากุ้งอ่า
และบอกได้เลยว่าผัดฉ่าร้านนี้นะครับ จะร้อนแรงกว่า ร้านปกติทั่วไป ครับ
เพราะอะไรครับ มันมีส่วนผสมของพริกไทยอ่อน อืม
พริกสดนะครับไป ผัดกับไฟร้อนๆนะครับอ่าพอผัด อืม
ไฟร้อนๆเราเป็นบ่ จะได้เพิ่มแบบความเผ็ดความ เออ
ของเครื่องมันอะ จะได้ออกให้เต็มที่ อ๋อ
ก็คำแรกจะจะจะร้อนก่อนเลยนะครับ
พอกินเข้าไปแล้วเบิร์ตเบิร์ดธงชัยมาก่อน
ทำไมครับ แม่พริกขี้หนูแม่พริกขี้หนู
คือรสจัดจ้านมาก สำหรับใครที่ชอบรสเผ็ด อืม
ผมแนะนำให้กินนี่เลยสปาเกตตี้ผัดชา เหมาะเลย

พักก่อนพักก่อนครับผมเดี๋ยวมา กินเมนูขนมกันดีกว่า
แก้เผ็ดแก้เผ็ด นะครับ แก้เผ็ดกันสัก นิดหนึ่งก็แล้วกันครับ
กับเมนูนี่เลยครับผมเส้นได้ชายสมัยครับผม
เส้นได้ชายสมัยเป็นเมนูเด่นประจำร้าน
เนื้อขนมทำจากกะทิผสมใบเตยคัดสรรปรับปรุงสูตรให้หวานพอดี
มีความกรอบนอกนุ่มในเหมาะในการทานเล่นหรือทานเป็นออเดิร์ฟ
ชื่อขนมมาจากชื่อร้านที่มีการถักเส้นสายเหมือนเส้นด้ายนั่นเองครับ
ความหอม มาก่อนเลย ก่อนจะเข้าปากครับ อืม หอมหัวใหญ่ไหม
หอมจะเตะจมูกเราก่อนได้กลิ่นหอมของใบเตยเลย
หอมจนเตะจมูกเรานะครับเคี้ยวแรกๆเนี่ย

พอเคี้ยวไปอีกสักแป๊บหนึ่งความหวานจะค่อยๆลายออกมา
เพราะว่ามีความหอมความมันของกะทิด้วยครับ
คำแรกเนี่ยพอพอเข้าไปปุ๊บยังไม่หวาน
อ่า อืมจริงครับ พอเคี้ยวไปเคี้ยวมาปุ๊บ
กลิ่นหวานจะตามมา ทีหลัง อืม อืมตามมาจริง

ตอนนี้พวกเราสองคนนะครับโอ้ชิมมันทุกเมนูแล้วตอนนี้ครับฮะ
และร้านดังในวันนี้นะครับ ร้านชายสมัยคาเฟ่ สองสี่เก้าแปด บางกอกนะครับ
บอกได้เลยว่าอร่อยเฉียบนี่ลุยครับลูกพี่ ครับ อร่อยเฉียบอืม
อะเรียบร้อยอิ่มแล้วเดี๋ยวไปต่ออีกไหม
ไปต่อที่ไหนล่ะพี่ เราต้องทำภารกิจเพื่อท่านผู้ชมทางบ้านก่อน
ภารกิจอะไรอีกอะ ภารกิจตลบหลังครัวรัวตะหลิวครับผม
ว่าแต่พี่บาสอะทำกับข้าวเป็นหรือเปล่า ครับ เรื่องกับข้าวเหรอ

ไม่ว่าจะแน่มันต่อยมวยไปดูกันว่าพี่บาสนะครับ
จะทำกับข้าวเก่งเหมือนต่อยมวยหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ ไป
เอาล่ะครับเมื่อนักชกต้องมาเข้าครัวแทนการขึ้นสังเวียน
ครัวจะพังไหมนะ และภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ
ใส่นวมดูดมชิมโดยทั้งสองคนจะต้องทำมันบดให้เจ้าของร้านดูว่า
เนียนละมุนน่าทานหรือไม่ทำเส้นได้ใช้สมัยให้เจ้าของร้านดม
ว่าหอมยั่วยวนใจหรือเปล่าและสุดท้ายทำเครื่องดื่มสมูทตี้มะพร้าว
ให้เจ้าของร้านชิมว่าหวานชื่นใจถูกปากหรือยังโดยจะต้องใส่นวมทำทั้งสามเมนู
ถ้าหากผ่านทั้งหมดผู้ชมทางบ้านจะได้รับส่วนลดจากทางร้านไปเลยครับ
ว่าเป็นแปลงยังไงเอาครับไม่ไม่ไม่รอช้าแล้วนะครับ

เดี๋ยวมาเริ่มทำเมนูแรกกันนะครับผมกับเมนูเส้นด้ายชายสมัยครับผม
และที่สำคัญนะครับทำยังไง เวลาดมถึงจะไม่มีกลิ่นไหม้ครับผม
อืม มา เออออกไปเออไม่ใช่ เนี่ย เปิด มาเริ่มทำกันเลยดีกว่ามาครับ ไป เออ
เปิดฝาก่อน อ่า ใส่เลยบีบบีบค่อยๆบีบนะ
ป๊าบใส่พอย่างใส่ เต็ม ใส่ ลืมเด้มให้
ครับ เออไปไหนอีก เออมาเริ่มกับเมนูนี้ดีกว่าครับ
จะให้มัน เนียน แล้วก็มา เนียน นุ่ม

นี้นะครับบอกได้เลยว่าเจ้าของร้านก็ต้องชิมนะครับ
ครับผมทำยังไงถึงจะให้มันอร่อย ดึงออก
ค่อยๆ เออนั่นละน้ำเชื่อมเด้อน้ำเชื่อมเด้อหน่อยหนึ่งเด้อ เออนั่นแหละสวย เฮ้ย
สบายอะ ค่อยๆว่า เดี๋ยวมันตีลังกา มาเอ อ

เอา ว่างเสย โอ้วางวางวาง นี่ เย้สุดยอดมากแพ็คเลยเริ่ม เอาละครับ
ท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่การนะครับผม
เจ้าของร้านนะครับ สวัสดีครับพี่การ ครับ โอ้ ค่ะ สวัสดี ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่การมากๆเลยนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับ ค่ะ
มาตัดสินภารกิจของเราในวันนี้นะครับผมกับภารกิจ

เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าครับกับเมนู มันบดครับผม
ดูได้เลยครับพี่การครับ เชิญครับถึงทำไม่เป็นแต่ใส่ใจล้วนๆครับ นี่ นี่ เห็น
เห็นที่แรกต้องต้องว้าวก่อนเลยนะคะว้าวเลย ครับผม
ละเอียดไหมครับ ละเอียดประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะอันนี้ โอ้โห
มาที่เมนูที่สองครับท่านผู้ชมครับกับเมนูเส้นได้ชายสมัยครับ อ่า
ครับ เมนูที่ต้องใช้ดมมาครับ ดมกลิ่น ค่ะ อันนี้ต้อง ปื๊ด ขออนุญาตนะคะ

หอมค่ะยังหอมอยู่นะคะแล้วก็

สำหรับกลิ่นก็ยังมีความเป็นใบเตยนะคะ
แล้วก็ยังไม่มีกลิ่นไหม้
ก็ยังถือว่ายังอยู่ใน เวลาในระดับที่ยังรับรับได้อยู่
ไปที่เมนูสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ
กับเมนูมะพร้าวสมูทตี้ ค่ะ

ชอบ
นะครับ ทำหน้าปลาแรมปลาแรมแบบนี้สิครับ

มีความรักหรือเปล่าอาจจะหวานไปนิดนึง อ๋อ
ไม่หวานยังไงล่ะครับน้ำเชื่อมสักแก้วหนึ่งครับ

ค่ะแต่ว่าก็ยังมีความมีมีเนื้อมะพร้า
ครับผมแล้วก็ยังมีเอ่อกลิ่นของของมะพร้าวอยู่
เอาละครับพี่การครับหลังจากที่ได้ดูดมชิมไปแล้วนะครับผม
ภารกิจของ ทั้งผมแล้วก็พี่บาสจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ

และแน่นอนครับท่านผู้ชมครับภารกิจของเราผ่าน
ก็ต้องมีโปรโมชั่นดีให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน

โปรโมชั่นก็คือทางร้านเราขอมอบ
ขนม signature ก็คือตัวเส้นด้ายชายสไหมอะค่ะ อ่าครับ
ให้กับลูกค้าที่มาทานที่ร้านนะคะ
แล้วแจ้งกับทางเคาน์เตอร์ว่ามาจากรายการกินล้างบางค่ะ
ให้โต๊ะละหนึ่งที่ค่ะ

ขอบคุณพี่การมากๆเลยนะครับค่ะ
ภารกิจในวันนี้ก็สำเร็จไปด้วยดี
หากใครชื่นชอบทานอาหารในบรรยากาศคาเฟ่
ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านชายสมัยคาเฟ่
บางกอกกันนะครับ
ที่นี่อาหารอร่อยกลมกล่อม
บรรยากาศก็สวยงามร่มรื่น

เวลาสิบโมงถึงหนึ่งทุ่ม

ขอบอกใบ้กันสักนิดว่าเป็นร้านดัง
ขออาหารทะเลห้ามพลาดเด็ดขาดครับผม
กินล้างบาง
โอ้โหเผลอหลับแป๊บเดียวมาโผล่ที่นี่แล้ว
แม่กลองสมุทรสงคราม

เอาจริงๆนะครับทีมงานเราไม่มีค่าน้ำมันไปถึงนู่นหรอกครับ

อันนี้แม่กองหัวปลาหม้อไฟครับผม
อยู่ในเขตนี่ภาษีเจริญนี่เองครับพี่

ภาษีเจริญ ร้านชื่อร้านแม่กลอง ครับผม

คือคือช่วงช่วงนี้โควิดนะครับ
ต้องบอกว่าการที่คนมาเยอะเห็นรถหน้าร้านเยอะ
บ่งบอกว่าร้านอร่อยแน่นอน

ครับผม ใช่ อืมแล้วเขาก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วน นะ ใช่
ไม่ได้กินให้มั่วซั่วนะครับผมร้านนี้ครับผม ครับ

แม่กองหัวปลาหม้อไฟนะครับเขาเด่นที่เรื่อง

ถ้าไม่เชื่อเข้าไปดูกันเลยดีกว่าไปพี่วัด

ไม่ต้องไปไกลถึงสมุทรสงคราม

รวมความอร่อยเด็ดในด้านซีฟู้ด
เอาไว้ทั้งหมดแล้ว
ร้านแม่กลองหัวปลาหม้อไฟ
เจ้าดังแห่งย่านภาษีเจริญ
ที่จะทำให้คุณเจริญตาเจริญพุง
ไปกับอาหารทะเลแบบสด

โดยเฉพาะปูตัวใหญ่

เห็นแบบนี้ใครล่ะจะอดใจ
ไหวไปชิมกันเลยครับ

ค่ะอาของเราเป็นอาหารซีฟู้ดค่ะ

สุดยอดไหมครับ พ่อ พ่อว่าไงครับพ่อ นี่บอกได้เลยว่าพ่อมา สุด ยอด ดีลูก
กินล้างบางทีต้องจัดใหญ่จัดเต็มให้กับคุณพ่อของผมเลยนะครับผม อะ
พี่พี่บัสเริ่มจากเมนูอะไรก่อนครับเอานี่ ไหม ข้าวก่อนไหม นี่ นี่เอานี่ นี่อ่าข้าวข้าว
ข้าวผัดไข่เยิ้มปูก่อนกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ ชมครับนี่ครับอืม
ดูเนื้อปูครับท่านผู้ชมโอ้โหเต็มช้อนเลยครับผม

ไข่เป็ดไข่ไก่นะครับผมเวลามันโดนน้ำมันโดนนู่นนี่นั่น
มันก็จะเกิดความหอมครับผมแล้วก็เกิดความกลมกล่อม
พอกินเข้าไปพอสัมผัสเข้าปากนะครับ ครับ
มันก็จะรู้สึกหอมกลิ่นหอมมาก่อน อ่า
หอมแล้วก็นี่ไม่ได้โม้นะนี่ไม่ได้โม้นะ

ลิ้นฝั่งซ้าย จะสัมผัสไข่ไก่

ลิ้นฝั่งขวาจะสัมผัสไข่เป็ด

ตรงกลางตรงกระเดียดกลายเป็นไข่ห่าน

ถือว่าสุดยอดเป็นเมนูที่ที่แหวกไม่เคยกินอย่างนี้นะครับ

เป็น ไฮไลท์ของทางร้านเลยครับ
เป็นเมนูเด็ดของทางร้านนะครับ
ซึ่งขายมาแล้ว สิบสาม ปีครับผม
ใครมาที่ไม่ได้สั่งเมนูนี้

ปูไข่นึ่งนมสดครับ

เมนูชูโรงของทางร้านที่ทุกโต๊ะต้องสั่ง
ขายมากว่า สิบสาม ปี
สิ่งที่ไม่เหมือนร้านอื่นนั่นก็คือ

ผสานกับความหวานของเนื้อปู
ทำให้รสชาติกลมกล่อมเข้ากัน
แค่เห็นก็ตาลุกวาวแล้วครับ
ฮ่าฮ่า
สมคำล่ำลือจริงครับท่านผู้ชม

นะครับผมโอ้โห บอกเลยว่า

ร้านนี้นะครับไข่ปูไม่แข็งครับผม
แล้วก็เลยทำให้จึงหวานจึงสดจึงหอมจึง
เวลาที่มันโดนนมสดมันจะมีความหอม

สำหรับเมนูนี้ครับ
ไปที่เมนูต่อไปกันเลยดี กว่า ครับพี่บาสครับผม นี่ครับเมนูนี้เลย อะไรครับเนี่ย
เนื้อปูผัดพริกขี้หนูครับผมดูหน้าตาครับผมรู้สึกว่าจะจะจัดจ้านมาก ครับผม ครับ รสจัดมาก
แดงจึ่งขึงเลยครับและเนื้อปูของเขานะครับก็ใหญ่มากๆเลยนะครับผม
และเมนูนี้นะครับผมเป็นเมนูที่มิชลินแนะนำนะครับติดต่อกันมาแล้วถึงสามปีครับผม
มา มา มาแซ่บบ่
บอกได้เลยออกหูเลยครับ เออ รส
ชาติที่สัมผัสลิ้นนะครับคือรสชาติที่เผ็ด หวาน แล้วก็มีความมันแล้วก็มีความเค็มตามมาครับ เออ
สมกับที่เป็นเมนูที่มิชลินเขาแนะนำจริงๆครับผม
ที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับกับเมนู เนื้อปูสี่ชุนครับ
โอ้โหฟังแล้วแปลกมากเนื้อปูสี่ชุนนะครับผม
มันจะฉุนยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับผม
เนื้อปูสี่ฉุนเมนูที่นำวัตถุดิบเนื้อปูสดใหม่
ผัดรวมกับกระเทียมโทนสตอชะอมผักกระเฉด
จนได้รสชาติและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์หากได้ชิมเป็นขึ้นจมูก
หืม เป็นไง อืมพอทานเข้าไปแล้วมันตำจมูกนะครับแต่ว่ามีรสชาติที่ มีความเผ็ดมีความเค็มนะครับผม
แล้วก็ได้รสชาติของ ความมันของผักแต่ละชนิด ความมันความมันก็มี
อืม ผมรู้สึกว่ามันกลมกล่อมแล้วก็มี กลิ่นฉุนออกมาตามจมูก
แต่สังเกตนะครับสังเกตนะครับปกติเนื้อปูนี่ก็เนื้อปูเนื้อปูเนื้อปู
เนื้อปูร้านนี้นะครับสังเกตได้ ใหญ่มากนะฮะเป็นก้อนใหญ่มาก
เขาคัดสรรครับ คือคัดสรรมาแล้วครับเนื้อเนื้อปูเนี่ยจะใหญ่มาก
ไปที่เมนูต่อไปครับความอลังการความยิ่งใหญ่นะครับไม่แพ้ปูไข่นึ่งนมสดเลยครับผมครับ
กับกุ้งแม่น้ำย่างผัดพริกขี้หนูครับผมนี่บอกว่าอลังการมากครับกุ้งแม่น้ำครับ
ซึ่งนำเข้ามาจากต่างประเทศครับผมต้องสั่งไว้ครับอะนะครับผมคืออันนี้คือน้ำราดของเขานะครับผม
บอกได้เลยว่าโอ้โหดูครับ จี๊ดจ๊าดมากเขาบอกว่ารสชาติจัดจ้านมากครับผม พริกกองกันเต็มเลยครับ
เหมือนใส่พริกร้อยเม็ดครับ มาครับผมเริ่มดีกว่าครับอะพี่บาสไป
คนละตัว เนี่ย คนละตัวแต่นี่นี่น้ำน้ำสูตรนี่โอ้โห เออ เอ้ย น้ำสูตรเนี่ยนะมันเขา
ก็มันเนี่ยมันเป็นสูตรของเขา นี่เป็นน้ำจิ้มแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นมันกุ้ง อ๋อ
สามารถคลุกกับข้าวได้ อืม ใช่ใช่ไม่ต้องสามารถหรอกสมรักก็คลุกได้
ผมรักก็คุกได้ผมรักก็คุกได้นี่ไม่ได้โม้นะ
มึงเบิ้งเบิ้งดิ ป้า เห็นไหม นี่ โอ้โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย คุณพ่อโชว์กล้องหน่อย
แหวกกองพริกออกแล้วนะครับเหลือคงไว้แต่กลิ่นอายและรสชาติไว้

มันเต็มปากอยู่ อ๋อ พี่บ้านเป็นไงบ้าง เนื้อกุ้งเนื้อกุ้ง สุด ยอดนะครับ อร่อย
ร่อยมากเนื้อกุ้งนุ่มนุ่มแน่นแล้วก็รสชาติเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกับพวกเครื่องแกงพวกเนี่ยมันอยู่ข้างบน
เวลาไปย่างมันก็ค่อยซึมเข้า เนื้ออยู่ข้างล่าง เออ อ๋ อ นะ อือหือสุดยอด มันกลมกล่อมมากครับผมไม่ว่าจะเป็นมันกุ้งเอยนะครับผมเนื้อกุ้งเอยนะครับผมแล้วก็น้ำราดของเขา มันช่างแบบลงตัวกลมกล่อมมากๆครับมีความมันมีความหวานแล้วก็ มีความเผ็ด นะครับผมอร่อยมาก ไปที่เมนูต่อไปกันดีกว่าครับ พ่อ อืมครับอ่า นี่เลย
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

ของตัวเองมีอยู่ก็ไม่จิ้มนะ

เฮ้ยอร่อยมันด้วย

ด้วยมันถั่ว ลองดูครับท่านผู้ชมอ่าน้ำจิ้มนะครับของเขานะครับผม
ก็ จะมีถั่วนะครับผมน้ำจิ้มของเขาก็จะออก
หวานหวานเปรี้ยวๆนะครับผม
อร่อยมากเลยนะครับข้างในนี่ก็จะ มีไข่ของปลาหมึกนะครับ
ไข่แล้วก็ก็อร่อยมันๆหวานๆนะครับ
แล้วก็พอจิ้มกับน้ำจิ้มนะครับผสมด้วยถั่วลิสงนะครับ
ก็จะทำให้เกิดความ กรอบหวานมันมากนะครับ

ท่านผู้ชม ปลาหมึกของเขานะครับผม เนี่ย

ปลาหมึกปลาหมึกแถวไหนแพงที่สุดอะ

สมกับเป็นร้านดังสมกับคำล่ำลือจริงครับท่านผู้ชม
และร้านดังในวันนี้นะครับร้านแม่กลองหัวปลาหม้อไฟนะครับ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

ครับผม ร้านต่อไป แล้วร้านต่อไปอยากกินอะไรครับ

อยากกินตีนไก่เออ อยากกินตีนไก่ อืม ตีนไก่ อ๋ออยากกินตีนไก่ ถ้าอยากกินตีนไก่
เดี๋ยวพาไปกินร้านนี้ครับผมรับรองว่าตีนไก่ของพี่เด็ดจริงๆ
เด็ดในย่านภาษีเจริญแน่นอนครับ ไม่ได้โม้ ไปไปอย่าโม้นะ
อ่าไม่ได้โม้ไป กินเลย ไป ไปเลยครับไปเลย ดีกว่าพี่ ร้านแม่กลองหัวปลาหม้อไฟ
อร่อยถึงเครื่องสดถึงใจตั้งอยู่ที่ถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่
เปิดให้บริการทุกวันเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสามทุ่ม
บอกเลยว่าแม้แต่ร้านแถบชายทะเลก็ยังยากที่จะหาคุณภาพวัตถุดิบได้เหมือนที่นี่
ถ้าไม่มากินคงจะพลาดน่าดูเลยล่ะครับ เอาล่ะครับช่วงหน้า
เราตามใจพี่สมรักเขาสักหน่อย พาไปกินให้สมใจเลย ห้ามพลาดเด็ดขาด
กินล้างบาง

มาพ่อ โอ้โหโดนแฟนครับถ่ายรูปอยู่
เมื่อกี้ โอ้ย แฟนคลับขอถ่ายรูป โอ้ยนึกว่าไป

ที่ไหนโทร เออ ไม่ใช่ยัง ดีดีใจอยู่

รู้บ้างไผเป็นไผไผเป็นไผไผเป็นไผ
แต่พูดถึงเรื่องตีนก่อนสิเนี่ย ตีนมาตีน

เออตีนไก่ตีนไก่

ไก่ไป เอาไปเลยพ่อขาวๆเยอะเลยนะไป
ตอนนี้เราก็พาพี่สมรักมาหาเรื่อง

ร้านอร่อยขวัญใจคนนอนดึก
บอกเลยว่าปกติเขาปิด
บรรยากาศ rooftop ชิลพร้อมเมนูที่ใครก็นิยมอย่าง
ซุปเปอร์ตีนไก่ซึ่งน่าจะถูกใจพี่สมรัก
นอกจากนี้ยังมีเมนูหลากหลายสไตล์ข้าวต้มโต้รุ่ง
ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยเด็ดยังไงเดี๋ยวไปฟังจากปากเจ้าของร้านกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะเบลนะคะเป็นเจ้าของร้านเจนีโภชนานะคะ
ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะ เป็นร้านข้าวต้มนะคะ
เปิดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งถึงตีสามค่ะ
จุดเด่นของร้านเราเหรอคะก็จะเป็นเรื่องรสชาติอาหารอันดับหนึ่งเลย
อันดับสองก็จะเป็นเรื่องอาหารออกไวรวดเร็ว
คือลูกค้านั่งนั่งสั่งอาหารได้แป๊บเดียวได้ได้อาหารแล้ว
อาหารที่นี่นะคะจะมีหลายหลายอย่างจะมีต้มผัดแกงทอดเผายำ

ร้านเจนีโภชนาข้าวต้มโต้รุ่งอร่อยเชียบ

พ่อมาทั้งทีนะครับผมต้องจัดให้คุณพ่อในนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็น ปูเอ้ยกุ้งเอ้ย
ล่าสุดคุณพ่ออยากกินตีนครับผมตีนไก่ครับ

ขอโทษนะจะเข้าห้อง โอ้
เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เมนูแรกของเรากันแล้วกัน
กับเมนูที่แบบคุณพ่ออยากทานนักหนานะครับผม
กับเมนูนี้เลยซุปเปอร์ตีนไก่หม้อไฟ
ตีนไก่ครับดูตีนเขาครับ

แล้วก็หอมเครื่องตุ๋นมากเลย
ซุปเปอร์ตีนไก่หม้อไฟ
เมนูประจำร้านที่ใครมาก็ต้องสั่งมาแซ่บ
กับขาไก่ที่เปื่อยนุ่ม
เพราะตุ๋นนานถึงสามชั่วโมง
น้ำพะโลเป็นสูตรพะโลต้มยำจัดจ้าน
ชิมแล้วตาสว่าง
บอกได้เลยว่าเป็นเมนูเด็ดของทางร้านเลยก็ว่าได้กับเมนูนี้

ตีนไก่ของถิ่นนี่นะครับผม

สูตรของเขา อืมน้ำซุปของเขานะครับ ผมที่นี่เข้มข้นมากครับจะคล้ายๆกับน้ำพะโล้ นะครับผมต้มยำซึ่งเวลากินเข้าไปแบบร้อนๆนะครับผม มันชุ่มคอมากๆครับอืม

ครับผมนี่เลยปีกไก่ทอดเกลือครับ ทอดได้ดีกรอบ

ผมไม่เชื่อ ผมผมบอกตรงผมไม่เชื่อมันหรอกข้างนอกนี่จะ
ปีกไก่เนี่ยจะจะกรอบนะครับกรอบแล้วก็จะติดเกลือ

เกลือก็จะเกลือเนี่ยลักษณะการหมักเกลือเนี่ย
จะโรยสม่ำเสมอ พอกินจุดไหนก็จะเท่าเท่ากัน เอา

มาที่เมนูต่อไปนะครับผมกับปลากระพงทอดกระเทียมครับผม
เดี๋ยวเมนูนี้ผมบอกเลยว่าผมอยากกินอาหารที่เป็นเมนูปลาปลาบ้าง
เพราะว่าผมจะได้ฉลาดเฉลียวเหมือนกับ พ่อบาสบ้างครับผม
ปลากระพงทอดกระเทียมปลากระพงสด
ที่นำไปทอดกับกระเทียมปรุงรสทอดจนเหลืองอร่าม
มีรสชาติแตกต่างจากร้านอื่น
ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรมะนาวแท้
และน้ำจิ้มสามรส รสชาติอร่อยเด็ดแค่ไหน
เราไปฟังรีวิวจากปากสองหนุ่มกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะรับประทานปลาเข้าไปใน ปากของเรานะครับท่านผู้ชมครับ
เรามีน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับท่านผู้ชมครับผม
คือมีน้ำจิ้มซีฟู้ดครับแล้วก็น้ำจิ้มสามรสครับ
แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกเอาแบบไหนครับ
คือผมเลือกเอาน้ำจิ้มสามรสนะครับผม

แป้งนิ่มนะครับ หอยนางรมส่วนมากเขาจะมาจากที่นั่น ที่ไหนครับ
จังหวัดนี่เยอะที่สุดสุราษฎร์ธานี หอยใหญ่หอยใหญ่หอย นางรมนะครับ อ๋อหอยใหญ่ หอยใหญ่ หอยใหญ่
ก็ขึ้นชื่อมาก น้ำจิ้มนี่ก็จะเอาอันตัวนี้นะครับ ได้ครับ
นำนิดนึงนะครับ แล้วก็มีความเปรี้ยวนะครับผม ครับ สุดยอดมากครับ เป็นคือกลมกล่อมมันผสมผสาน กันลงตัวมาก อ่า
คือการกินเข้าไปเนี่ยมันเนื้อมันนิ่ม แทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลย คุณโม้หรือเปล่า
คุณโม้หรือเปล่า งั้นผมขอ ชิมได้ไหม เออ อ้าว เราพิสูจน์มาแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยคุณพ่อเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำจิ้มมา ครับ
ที่มากับ ตัวอส่วนนะครับผมนี่ครับ
มันนุ่ม อ่ามีความนุ่มครับแล้วก็มีความเข้มข้นเข้มข้น
ของไอ้ตัวแป้งนะครับแล้วก็ตัวแบบตัวเนี่ยตัวหอยครับผม
แล้วก็มีความมันมันของไข่ด้วยครับ บวกกับน้ำจิ้มเข้า แล้ว
ที่ผมชิมมานะครับ การผัดเนี่ยถือว่าลงตัวมากนะครับ
เพราะว่าในนี้จะมีทั้งหอยทั้งแป้ง นะครับทั้งผักทั้งอะไรครับ ไข่
พอกินเข้าไปแล้วมันเหมือนกับเป็นชิ้นเดียวกันหมด
จานนี้ครับแป้งนิ่มหอยสดใหญ่นะครับ ครับผมและที่สำคัญครับ
ให้หอยเยอะมากๆเลยครับมาที่เมนูสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
กับผัดกุ้ยช่ายขาวเต้าหู้หมูสับครับผมมา
อืม คือรสชาตินะครับ น้ำผัดของเขาก็น้ำผัดกุ้ยช่ายนะ
ก็จะมีแบบความน้ำหวานของซอสนะครับผมแล้วก็มันจะมี
คือกุ้ยช่ายมันก็คือกุ้ยช่ายมันยังไงมันก็ต้องมีกลิ่นอยู่ครับ
แต่ว่ามันกลิ่นไม่แรงครับผมมันจะเป็นกลิ่นเบาๆครับผม
จะมีความหอมของกุ้ยช่ายเบาๆครับผมและที่สำคัญครับ
กุ้ยช่ายครับไม่เหนียวครับมีความกรอบมีความหวานครับผม
พี่บ้านอธิบายดิว่ากุ้ยช่ายขาวกับกุ้ยช่ายเขียวมันเป็นยังไง
สมัยพ่อเรียนมานะ พ่อเรียนสูงแล้ว เอออยากได้ แบบนี้แหละ เออ
เรียนมาสูง ตอนนั้นเรียนสูงเรียนอยู่ชั้นชั้นหกชั้นหก ครับ
กุ้ยช่ายเนี่ยมันเป็นชนิดเดียวกัน
กุ้ยช่ายขาวกับกุ้ยช่ายเขียวเป็นชนิดเดียวกัน อ่า
แต่ความแตกต่างทำไมเราเรียกกุ้ยช่ายขาว ทำไม
เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยไปปลูกเนี่ยจะเขามีเทคนิคของพวกเกษตรกรเนี่ย
มีเทคนิค ถ้าปลูกหลบแสงอาทิตย์เนี่ยจะ เป็นการดับกลิ่นฉุนเออ โอ้ ย
มันก็ฉุนถ้าเอาไปปลูกตอนคืนเนี่ยหลบแสงอาทิตย์ปุ๊บ
มันก็จะเป็นการดับกลิ่นฉุน เออ นอก นอกจากดับกลิ่นฉุนแล้วก็จะมีความหวานความ
กรอบอีกด้วยใช่ครับผมหรือนี่เก่งมาก
ประจำวันนี้นะครับ ร้านเจนีโภชนาสาขาสองนะครับ
บอกได้เลยว่า อร่อย เชียวอร่อยเฉียบ
พี่บาสครับเป็นไงบ้างครับวันนี้มากินล้างบาง
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณล้างบางนะครับ
ได้พาผมมากินอาหารดีๆนะครับแซ่บทุกร้านเลยแล้วก็
ถือว่าเป็นบุญ แก่แล้วมีคนเลี้ยงอาหารดีๆ ครับผม ครับผม
ลาภปากนะครับ วันนี้นะครับต้องถือว่า เออ
อิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหาร นะครับโอ้ โหนั่นเลยครับ โอ้โห

สมรักคำสิงห์นะครับผมที่มาร่วมกินล้างบางกับเราในวันนี้นะครับ
และในครั้งหน้านะครับท่านผู้ชมครับผมจะไปกินล้างบางที่ไหนนะครับ
แขกรับเชิญจะเป็นใครอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมครับ
และวันนี้ครับผมบางไทรร้านใสที่ว่าเด็ด เมนูไหนที่ว่าแซ่บ
เราจะตะลุยกินให้ถึงที่ตามไปกินให้หมดบ้าน ใน กิน ล้างบางใน กินล้าง บาง
สำหรับวันนี้นะครับ เวลาหมดลงไปแล้วครับ
พวกเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครั บขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับ สรุปการกินล้างบางในวันนี้
เจ้าแซคได้ปล่อยหมัดเด็ดเป็นของอร่อยจนพี่สมรักของเราจุกเลยทีเดียว
ใครที่หิวตอนดึกขอเชิญมาที่ร้านเจนีโภชนาสาขาสองนี่เลยครับ
เพราะเขาเปิดบริการทุกวันเวลาห้าโมงครึ่งจนถึงตีสาม
แต่ในช่วงโควิดแบบนี้จะปิดเร็วนิดนึงและหยุดทุกวันพฤหัสบดีที่สองของทุกเดือนครับ
ในวันนี้ทั้งสองคนก็ได้กินล้างบางไปทั้งหมดสามร้านทั้งร้านดังเด็ดโดน
จำนวนสิบเจ็ดเมนูไม่จุกหมัดนะครับแต่จุกอาหาร
เพราะแต่ละร้านอร่อยแบบไม่มีใครยอมใครจริงๆส่วนในครั้งหน้า
เราจะไปล้างบางกันที่ไหนห้ามพลาดเด็ดขาดครับคุณผู้ชม
และนี่คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับดีเจมะตู
แล้ววันนี้นะครับเรามากินล้างบางกันที่ย่านอารีครับผม โอ้
เนี่ยจานเนี้ยพูดได้เลยว่าอร่อยเกือบตาย ทำไมครับ เกี๊ยวติดคอ

จอ วาริวหาปุรา คารวะสักนิดหนึ่ง อันนั้นกรวดน้ำ กินล้างบาง